ต้องบอกว่าเก็บตัวกันมาอย่างยาวนานเลยสำหรับสาวเวทีนี้นะคะ
สาวจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครจริง
จนถึงวินาทีสุดท้ายในรอบไฟนอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ซึ่งก็ทำเอาบอสใหญ่ของสาวนวัดอิสระไกรศีลถึงกับหนักใจมาก
ต้องเพิ่มรอบพิเศษนั่นก็คือรอบสปีชมาช่วยในการตัดสินใจ
ทำให้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องม็อบและรัฐบาล
ซึ่งตอบได้สุดปังทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจนชนะใจกรรมการ
จากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุม
ค่ะ เรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นและ
เราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ

น้องพูดได้คำเดียวเลยนะว่า

เรามีต้นทุนที่ไม่ต้องอื่นที่บอกไป

ลูกอยากให้ทุกคนจำในแบบที่หนูเป็นแบบนี้

อยากให้คนจำในแบบที่เป็นตัวของหนูเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันเสียงสูงไม่พอนะคุณผู้ชมนะ

แต่พวกนี้เนี่ยเขาฝึกกันมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะได้ให้คนจดจำชื่อจังหวัดของพวกเขาได้